สมเด็จพระราชนีนาฏอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ
ก็จะทรงฉลองพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา
อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งนอกจากสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองแล้ว
ปีนี้ครับยังเป็นปีแห่งการครบรอบ เก้าสิบ ปี
ซึ่งในโอกาสนี้นะครับหมีภูและผองเพื่อน
ก็ได้เดินทางไปอย่างพระราชวังบัคกิ้งแฮม

เพื่อเข้าเฝ้าถวายของขวัญแด่สมเด็จพระราชนีนาฏด้วยครับ
คริสโตเฟอร์โรบิน พิกเล็ตและอียอร์
ยืนรอเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบ็ดที่สองของอังกฤษ
บริเวณหน้าประตูพระราชวังบัคกิ้งแฮม
เพื่อถวายของขวัญในโอกาสฉลองครบรอบ เก้าสิบ พันศา
ของสมเด็จพระราชินีนาฏ
ส่วนนี้คือภาพของพิกเล็ตที่ถวายลูกโป่งให้เจ้าชายจอร์จ
ภาพเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวินนี่เดอร์พูตอนพิเศษที่ชื่อว่า
วินนี่เดอะพูแอนเดอร์รอยัลเบิร์ตเดย์
เผยแพร่ในโอกาสฉลองครบรอบ เก้าสิบ พันศา
ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบ็ดที่สอง
และยังเป็นการฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีของหมีภูด้วย
โดยมีเจนริโอแดนเป็นผู้เขียน
ขณะที่ภาพการ์ตูนคลาสสิกวาดโดยมาร์คเบอร์เจส
และได้จิมบรอดเบนนักแสดงชื่อดังของอังกฤษ

คุณพระเจ้ามาแล้ว

เพราะลอนดอนเป็นที่ใหญ่ที่สุด

วินี่เดอะพูล
หนังสือเรื่องราวการผจญภัยของหมีภูและผองเพื่อน

หมีภูยังเป็นตัวการ์ตูนที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่
ทรงโปรดปรานในสมัยทรงพระเยาว์ด้วย
มิวตั้งชื่อวินนี่เดอร์พูตามชื่อตุ๊กตามีเทดดี้
ของคริสโตเฟอร์โรบินมิวลูกชายของเขา
ซึ่งเป็นต้นแบบตัวการ์ตูนคริสโตเฟอร์โรบินในเรื่อง
หมีดำที่เคยเป็นของแฮรี่โครเบิล
ทหารแคนาดาที่มอบมันให้สวนสัตว์กรุงลอนดอน
ลินเซแมททิกเหรนของแฮรี่โคเบิร์นเล่าว่า
ปู่ทวดของเธอพาลูกหมีวินนี่เพค
ข้ามน้ำข้ามทะเลจากแคนาดามายังอังกฤษ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มต้น
แต่เมื่อเขาต้องเดินทางไปประจำสนามรบแนวหน้าที่ฝรั่งเศส
ทำให้ต้องฝากวินนี่เพคไว้ที่สวนสัตว์ลอนดอน
ซึ่งความเชื่องของเจ้าหมีน้อยทำให้มันกลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะเด็กซึ่งก็รวมถึงคริสโตเฟอร์โรบินมิวด้วย
เด็กชายเปลี่ยนชื่อตุ๊กตามีของตัวเองจากเอ็ดเวิร์ดมาเป็นวินนี่
และทำให้พ่อของเขาเริ่มเขียนเรื่องราวการผจญภัยของคริสโตเฟอร์โรบิน
ตุ๊กตามีของเขาขึ้น
เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลงแฮร์รี่ตั้งใจกลับมารับวินนิเพก
แต่พบว่าเจ้าหมีน้อยคุ้นเคยกับสวนสัตว์แล้ว
ตัดสินใจมอบมันให้อยู่ในความดูแลของสวนสัตว์
ซึ่งวินนี่เพคก็เป็นดาวเด่นของสวนสัตว์แห่งนี้จนกระทั่งตายไปในปี สองพันสี่
ซึ่งก็ได้มีการสร้างอนุสวรีของวินนี่เพคกับแฮรี่โครเบิล
ไว้ที่สวนสัตว์ลอนดอนด้วย
แมททิกบอกว่าเรื่องราวของคุณปู่ทวดของเธอและวินนี่เพค
ทำให้เธอตัดสินใจออกหนังสือนิทานและภาพประกอบ
เพื่อแบ่งปันเรื่องราวอันน่าประทับใจของครอบครัว
ให้กับลูกชายของตัวเองและเด็กคนอื่นด้วย

เอเอมิลยังได้เขียนเรื่องและบทกวี
เกี่ยวกับการผจญภัยของคริสโตเฟอร์โรบินและหมีพูห์อีกหลายชิ้น

กลายเป็นการ์ตูนตัวโปรดในวัยเยาของเด็กทั่วโลก
หลายต่อหลายรุ่นจนถึงปัจจุบัน
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน